ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าตลาดกันดีกว่าวันนี้ไปเช็คราคาสินค้ากันเลยจ้าไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันนะคะวันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะต่อด้วยผลไม้กันหน่อยนะใครชอบทาน
อะไรมาเช็คราคากันนิดนึงฝรั่งกิมจูค่ะสามสิบบาทต่อกิโลกรัมแคนตาลูปสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอลแลนด์ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนชมพู่ทัพทิมจันทร์นะคะสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเนาะ